ดูกันต่อกับตลกชื่อดังคนนี้นะคะอาถั่วและเชิญยิ้มค่ะ
ตอนนี้นะคะถ้าใครติดตามในโซเชียลของอาถั่วแระนะคะ
จะเห็นว่าคุณอาเนี่ยเดินสายทำบุญเยอะมาก

ภาพล่าสุดนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ก็อาถั่วแระค่ะได้ร่วมพิธีพุทธาพิเศษหมอพร
รู้สึกว่าตอนนี้เราสามารถเดินเหินไปไหนได้
ก็อยากจะไปทำบุญตามที่ต่างนะคะ
เพราะว่าคนเราเนี่ยไม่รู้หรอกนะคะว่าชาติที่แล้ว

เราใช้ผลบุญไปมากน้อยแค่ไหนแล้วค่ะ

หมั่นทำบุญเติมแต้มบุญกันไปค่ะ
ซึ่งทำแล้วก็มีความสุขไม่ได้เบียดเบียนใคร

ส่วนเราถามนะคะว่าคุณอาคุณอาปีชงหรือเปล่าค่ะ

คุณอาถั่วแระบอกนะคะว่าจริงแล้วไม่เกี่ยวค่ะ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะทำแล้วมีความสุขก็ทำไปค่ะ

เป็นคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะแต่ก็ไม่ลบหลู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงอาถั่วแระกันหน่อยค่ะ

เป็นคนชอบคิดวิเคราะห์แยกแยะ
ค่ะ แล้ว
แล้วก็ไม่เชื่อแต่ไป ไป
ไปเพื่อค้นคว้าหาความจริง
ไปเพื่ออยากรู้ว่าปฏิหารมันมีจริงป่ะ

บางทีคลิปนะ วงกลมๆไว้

มึงหลอกให้กูดูคลิปก็เปล่าวะ
ไปบางทีก็อยากลองของ
ไปบางทีก็อยากจะรู้ว่า
สิ่งที่มันพูดกันอยู่ทุก
มันใช่ไหมมันมีจริงไหม
เป็นสายรองนะไม่ใช่รองสายเชื่ออย่าง

เราก็รับในสิ่งที่เขาให้เราก็เอา
ก็บอกแล้วเราเราคิดวิเคราะห์แยกแยะ ค่ะนะคะ
ก็เป็นมุมที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่นะคะ

อาจจะไม่ค่อยแบบคุ้นการใช้กล้องเท่าไหร่เนาะ

แล้วก็ทราบว่าตอนนี้คุณอาอยู่ที่ภาคใต้อยู่นะคะ

เดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวคุณอาจะฝากบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะแต่ฟังอาถั่วแล้วแล้วก็ได้ข้อคิดเหมือนกันนะ
เพราะว่าจริงแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราใช้บาปใช้บุญกันไปเท่าไหร่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็หมั่นเติมบุญให้ตัวเองมีความสุขกันนะคุณผู้ชมนะ